มาดูเรื่องนี้เรื่องนี้ก็เป็นอุบัติเหตุนะคะ
ซึ่งเป็นอุบัติเหตุที่ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดตากค่ะ

นครแม่สอดพอได้รับแจ้งเหตุก็เข้าไปถึงไปตรวจสอบ
ก็ปรากฏว่าไปเจอสภาพผู้บาดเจ็บซึ่งเขาเนี่ยอยู่ใต้รถเก๋งนะ
ร่างของเขานะคะแน่นอนว่าคือพอเจ้าหน้าที่ไปถึงไปตรวจสอบ
ก็ตกใจแล้วค่ะเพราะว่าสภาพของเขาเนี่ยนอนหายใจรวยรินแล้วนะ
ไปทราบชื่อว่า คนขี่รถจักรยานยนต์คนนี้ชื่อนายสมบัติเงินตาสุขอายุห้าสิบสามปี
ก็มีบาดแผลหลายแห่งเลยทีเดียว กู้ชีพตอนนั้นเนี่ยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ผู้บาดเจ็บก็หัวใจหยุดเต้นไปด้วยครั้งหนึ่งแพทย์พยาบาลช่วยกันปั๊มหัวใจ
แต่สุดท้ายแล้วเขาเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม
ใกล้ใกล้กันค่ะไปเจอกับรถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน
ซึ่งก็เป็นของผู้ตายนี่แหละค่ะนะคะล้มตะแคงอยู่บริเวณนั้น
แล้วก็อีกที่สำคัญก็คือคนขับรถเก๋ง
คันที่ตัวผู้เสียชีวิตเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถ
คนขับรถเก่งเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนยืนรอให้กันกับเจ้าหน้าที่
เขาชื่อว่าคุณพิชิตย่านสายเล่าแบบนี้ว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวนายสมบัติเนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ยน่าจะขับขี่รถมาตามถนนสายนี้
อันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ามีการสอบถามตัวคนขับรถเก่งแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยสรุปเอาว่าเบื้องต้นมันน่าจะเป็นลักษณะนี้ว่า
ตัวลุงผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วปรากฏว่าคงจะไปถูกรถคันใดคนหนึ่งเฉียวชนแล้วล้ม
พอล้มลงบนถนนเสร็จแล้วกลายเป็นว่า
คุณพี่ที่ขับรถเก่งคันนี้สีขาวมามองไม่เห็นเพราะทางมันมืดค่ะ
แล้วก็เลยไปทับเขาทับคุณลุงค่ะที่นอนเจ็บอยู่บนถนน
กลายเป็นลากร่างของคุณลุงนะคะไปไกลเลยค่ะนะคะ
โอ้โหลากล่างไปไกลกว่าสามสิบเมตรแน่นอนว่าเจ้าตัวก็รู้สึกแล้วแหละ
ว่ามีอะไรติดอยู่ใต้ท้องรถรีบจอดรถแล้วลงมาดู
ก็ตกใจแล้วค่ะเมื่อเห็นร่างของผู้เสียชีวิตอยู่ใต้ท้องรถ
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยลองไปฟังดูนะคะ ตอนที่นั้นพี่เห็นเป็นยังไงครับ มันมองไม่เห็นมันมืดครับ คือเขาคว่ำเองหรือยัง
คุณพี่พิชิตคนนี้ที่ขับรถเก่งนะคะคันสีขาว
เขาก็ยืนยันนะก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า
คือมันสุดวิสัยจริงเขามองไม่เห็นแล้วเขาไม่รู้เลย
มันมีคนล้มนอนอยู่กลางถนนแล้วตรงนั้นน่ะ

เขาบอกว่ามันมืดมากก็ไม่ได้ตั้งใจจริงนะคะ
สุดท้ายก็เกิดเป็นเหตุสลดนั่นเองค่ะ ค่ะ